แต่มีกลุ่มที่ไปสร้างปากคว่ำคำว่าปากคว่ำคืออารมณ์เสีย
ให้กับชาวบ้านเออโมโหกลุ่มกระบะแต่งซิ่งค่ะ
เห็นเขายกเลิกเคอร์ฟิลล์เมื่อคืนแม่มันได้โอกาส
ออกไปซิ่งกันสักหน่อยรวมตัวกันไปซิ่งกันสักหน่อยเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามีการเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเครื่องนี่มันก็เสียงดัง
และพ่นควันดำสร้างมลพิษไปอีกอะให้คุณผู้ชมดูคลิป
เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกอายเลยนะคะ
เขาทำแล้วโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
ปลดปลดล็อกวันแรก
อืมเหมือนที่เสียงในคลิปพูดอะปลดล็อกวันแรก
แค่นั้นไม่ได้พูดอะไรต่อ ดูกันเอาเอง เอาเลยเหรอ
ปลดล็อกวันแรกแล้วมันเป็นแบบนี้พื้นที่นี้คือสมุทรปราการค่ะ
เสียงเบิ้ลเครื่องแล้วก็เสียงล้อที่มันบดกับถนนเนี่ยอี
และกลุ่มควันดำลอยพุ่งเต็มถนนเลยชาวบ้านเขาบอกว่าเขาจะหลับจะนอน
ก็ไม่ได้นอน คือเอือมระอากันไปค่ะคลิปนี้ถูกเผยแพร่ลงในกลุ่ม
แล้วก็เพจต่างในโลกโซเชียลมีเดียนะคะชาวเน็ตแสดงความไม่พอใจต่อว่ากลุ่มรถกระบะค่ะ
ไร้จิตสำนึกพอรัฐบาลปลดล็อกให้ไม่ทันไรทำแบบนี้ซะละ
นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ไปจับปรับให้เข็ดจัดการให้หน่อย
บอกเจ้าหน้าที่จัดการให้หน่อยเนื่องจากการกระทำนี้ผิดกฎหมายชัดเจนค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการแข่งรถบนถนนสาธารณะเนี่ยเนาะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการ เนี่ยพอเขามีกฎหมายก็ก็บ่นๆกันเนอะ
ว่าออกไปนอกบ้านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
พอปลดล็อกคืนแรกก็เอาเลย เนี่ย เออ เอาเลย ทำเลย
นี่พื้นที่สมุทรประการอีกพื้นที่หนึ่งค่ะกรุงเทพ
เพราะว่าหักหลบแท่นแบรีเออร์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
ที่ธนบุรีเป็นเหตุให้นายนัชมนต์ค่ะ
มากมูลอายุยี่สิบปีคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
สอบถามนางสาวละมัยเจนชนะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าเล่าว่าตอนเกิดเหตุ
มันไม่มีการทำงานนะยังไม่มีการกั้นทางด้วย
แต่พนักงานช่วงนั้นได้ยินเสียงดังมากเดินออกมาดูค่ะ
เห็นว่ามีรถชนมีผู้บาดเจ็บด้วยก็เลยเอาแท่นแบรีเออร์มากั้นไว้
เพราะกลัวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นอีกค่ะ
บางคนก็ดึกแล้วไงก็อาจจะไม่ได้รีบกลับบ้านนะเนาะ

พอมันไม่มีเคอร์ฟิลล์ข่าวแบบนี้มันจะกลับมาให้เราอ่านกันทุกวันเห็นไหม
พอช่วงเคอร์ฟิลล์มันก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้เลย